ของแท้ตินี่ แม่ของแท้จ้า บันเทิงไทยรัฐเนรมิตฉากไหลเรือไฟเพื่อไอ้จิน
ยเฉพาะเอื้อยจินโดยเฉพาะ กับเพลงนี้เลยคอยไอ้ไหลเรือไฟ
พี่จีนวันนี้พูดเลยน้องเชอรี่เห็นแล้วรู้สึกว่า so amazing

วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมพี่จินคืออลังการมาก

ค่ะ
ก็แล้วแต่วันนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่
มาจากใสเนาะเพลงนี้ค่ะ อ่าค่อยอายละเรือไฟนี่ก็อันอาจารย์บิ๊กเพิ่นก็อาจสิแต่งจากเหตุการณ์ที่แบบว่า จริง ๆ ของอ่าโซนทั้งพี่น้องอีสานทั้งฝั่งโขงเนาะเพิ่นก็สิมัก
จัดงานอ่าบุญอันไหลเรือไฟงานประ จำปีเพิ่น เวลาออกพรรษาเนาะในช่วงเดือน สิบเอ็ดจังสี่ สิบเอ็ด สิบสอง เพิ่นนะคะเพิ่นมีงานประจำปี ทุกครั้งเวลาเพิ่นจัด ค่ะ อืม ค่ะ
พิ่นก็สิมีพวกคนมา มาหลายเลยทั่วโลกเลยไปงานนี่ ในนั้นก็มีหนุ่มสาวที่เขานัดกันไปงาน นี่นะคะ แล้วคราวนี้ก็พอนัดกัน อ่าก็แบบ ค่ะ อ๋ อ ค่ะ
กับผู้ชายแล้วผู้ชายไม่มา เหงาเหงาก็เลยผิดนัด กระจังสันละ อ๋อก็เลยเป็นเหงาเหงา เราโดนเทพ มันก็เลยสิลำไปสิน้ำตา แต่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ของโซนอีสานเขาเนาะถูกไหม เนาะแต่ใดๆคือใน เอ็ม วี เนี่ยเนี่ยไม่ได้มีพี่จินคนเดียวที่เป็นสาวสวยเห็นน้องบิวจิตรชริยาด้วย ใช่
ทำไมต้องมา featuring กันในเพลงนี้ยังไงพี่ คือจริงๆนะเพลงของพี่จินมีสองเพลง
ที่อาจารย์บิ๊กแต่งให้ เพลงหนึ่งคือจะต้องฟิตกับน้องเพลง แล้วเพลงนี้จะต้องฟิตกับน้องบิว
เพลงนี้เนี่ยรู้สึกแบบกระแสน้องบิวมาแล้วก็ในตอนนี้น้องเพลงก็มาแล้วก็เลยเลือกว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับน้องบิว
เพราะว่าน้องบิวเนี่ยเป็นคนมีพลังเสียงที่ดี เพลงคอยอ้ายเหลยเรือไฟมันก็จะมีแบบว่า
ท่อนที่ลำตังหวายหรือคอนสวรรค์อะไรสักอย่างเนาะที่สูงมากน้องบิวนี่เอาอยู่
คือเสียงสูงแบบนี้ ใช่น้องบิวนี่โอเดไม่ใช่เอ้ยน้องบิวถึงแต่พี่จินไม่ถึง
น้องบิวเก่งที่แถวบริเวณแม่น้ำโขง นี่จะบอก เอ็ม วี เขาอลังการมาก
ทำไมอะเอื้อย อันกลางแม่น้ำ

ได้เลยค่ะ

แมนอยู่มันเป็นจังไดพุทธเวอร์ไทย

เพราะว่าพี่จินเป็นคนย่านเรือย่านน้ำ
บัดนี้เพิ่นคุยกันกับอีทาใดบุว่า
ตอนแรกว่าสิเทียบอยู่ข้างฝั่ง บัดนี้กลั อ่า

แล้วเทิงดาดฟ้าเรือ ปะนี่ทา อ๋ออ๋อ
ล่างเนี่ยมัวแต่ถ่ายรูป มัวแต่ถ่าย ค่ะ

กลางแม่น้ำ คุณผู้ชมตอนแรกกล่าวว่าเออจะถ่ายตรงเทียบท่าแต่ปรากฏว่าคนขับเรือ
ก็สตาร์ทไปเลยเห็นทุกคนขึ้นมาแล้วอะ สงสัยมี
อะไรดนจิตดนใจ ก็เลยโอ้ยไป

กลางแม่น้ำโขงหรือเปล่าเป็นที่ค่ะ

ค่ะค่ะก็คือเชื่อว่าเวลาที่เราอ่าอธิ
ฐานถึงท่านหรือว่าเอ่ยถึงท่านเนี่ย

พอไปบวงสวงแล้วเอ่ยถึงท่านแล้วก็ไป
สักการะบูชา ก็เป็นสิ่งดีๆ

ขอยอดวิวสักร้อยล้านวิว

แล้วก็ขอให้มีความเป็นสิริมงคล

เพลงนี้มันต่างจากเพลงอื่นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากที่พี่จินเคยร้องสมัยก่อนเท่าไหร่เนาะเพียง
แต่ว่าเราไม่ได้ร้องตั้งนาน ทีนี้พอย้อนกลับมามันก็เป็นเหมือนกับว่าเออความแปลกจริงๆ
เคยร้องอยู่บ้างสมัยตอนเข้าวงการใหม่

มีน้องบิวนี่แหละ คนเก่งของเราเนี่ย
มาช่วยทำให้เพลงมีสีสันมากขึ้น
แฟนๆติดตามนะจ้า อ่า
ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อ

แสงดาวส่องจ้าจ้องลงวารี ของนาทีเจ้าเอ๋ยกว้างใหญ่
งอยท่าน้ำแนมเบิ่งลำเรือไป ใจสลายบ่เห็นอายคืนมา
เมื่อปีกลายยังมีอายยืนเคียง สอดแววเสียงเปียงเสียงพลุดังก้องฟ้า
แสงวับวาวทั่วบนท้องนภา ไอสัญญาว่าไม่มีวันลืม นาง
พอปันก้างปันก้างปากคอนะพี่ขมเมานั่น
เบาเนมาพันสิ้นเสียงคำจดแล้วจำจำมาจดจดจ
จำบ่นอใจ พูดกับใครสั่งบ่สมคำเบ้า
ลบได้เท้าย้ำเอาเมื่อเขียนบ่คิดพอนอพี่
น้องหายใจไปแล้วทำไมไอ้บอกขึ้นมา
หรือไปมีปัญหาติดงานอยู่ใส่แล้วเนาะ
อยู่ใกล้หรือไกลหลงทางอยู่ใสนะพอคนหลอก
จับทั้งคืนน้องตั้งตารอหลอกให้รอรอ ก็มีเป้า หมาย
กลับขึ้นมาอยู่เฉยสมสอดมามาอ่อนคำบ้านคือเก่าคืนถิ่นนครพนมให้
สุขสมอย่ามีวันเศร้า อย่าปล่อยให้น้องใจเหงา ให้คือคำเบาไอ้เคยสัญ ญา มาจากจะสว่างตัวต้ม มาจากจะสว่างตัวต้ม มางัดขาล้มให้น้องมีใจย่อมา